กันฟังมาแล้วนะครับทุกเย็นวันเสาร์และวันอาทิตย์แบบนี้เราเจอกันหน้าจอไทยรัฐทีวีนะครับมีเรื่องเล่ามากมายมาเล่าให้คุณผู้ชมฟังกันนะครับจะไปเที่ยวจะไปกินจะไปพักผ่อนเรามีบรรยากาศในการท่องเที่ยวให้คุณผู้ชมได้ดูกันด้วยส่วนใครเนี่ยที่อยากจะดูคลิปไม่ว่าจะเป็นคลิประทึกคลิปเด็ดต่างๆเนี่ยรายการของเรา
ก็มีมาให้ดูเช่นเดียวกันนะครับ คุณผู้ชมฮะจะไปไหนจะเดินทางต้องระวังเรื่องของการขับรถขับราแล้วก็เรื่องของอุบัติเหตุด้วย
เรามีคลิปมาเตือนใจคุณผู้ชมนะครับเป็นรถใหญ่กับรถเล็กกำลังจะออกจากปั๊มพร้อมๆกันขับมาเคียงคู่กันแบบนี้ทำให้เกิดเป็นอุบัติเหตุสลดนะครับ
นี่ครับคุณผู้ชมฮะอุบัติเหตุครั้งนี้เกิดขึ้นที่จังหวัดชลบุรีนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจได้รับแจ้งเหตุรถบรรทุกหกล้อพุ่งชนรถจักรยานยนต์เป็นเหตุให้นางสาวสิรินยาปลอดใจกว้างอายุสามสิบแปดปีชาวจังหวัดภูเก็ตเสียชีวิตคาที่ครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นบริเวณทางออกปั๊มน้ำมันปตทเขาชี ฝั่งขาเข้าแหลมฉบังหมู่สี่ตำบลหนองขามอำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรีนะครับ ซึ่งมีภาพจากกล้องวงจรปิดที่บันทึกเหตุการณ์ไว้ได้ครับ
โดยในที่เกิดเหตุนะครับเจ้าหน้าที่เนี่ยก็พบรถบรรทุกหกล้อยี่ห้ออิซูซุสีขาวที่บริเวณข้างรถพบร่างของผู้เสียชีวิตนะครับ
อยู่ในสภาพนอนหงายที่ศีรษะนั้นแตกกระดูกหักแล้วก็มีบาดแผลเต็มร่างกายเลยนะครับ
โดยคนขับรถบรรทุกหกล้อนายมนัสสุรหิตอายุสามสิบเจ็ดปีให้การกับเจ้าหน้าที่นะครับบอกว่าก่อนเกิดเหตุเขาขับรถบรรทุกออกจากปั๊มน้ำมันโดยที่ไม่รู้เลยว่ามีรถจักรยานยนต์เนี่ยขี่มาข้างๆทำให้รถบรรทุกของเขาพุ่งชนแล้วก็เหยียบร่างของผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์นะครับ
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดก็พบว่ารถบรรทุกและรถจักรยานยนต์ได้ขับขี่ออกมาจากปั๊มพร้อมๆกันโดยที่ไม่ทันระวังนะครับมันเหมือนเป็นมุมอับครับคุณผู้ชมมุมที่รถใหญ่มองไม่เห็นรถเล็กก็เลยเกิดเป็นอุบัติเหตุสลดครั้งนี้นะครับ
คุณผู้ชมฮะมาดูอีกหนึ่งอุบัติเหตุคราวนี้ระทึกจริงๆชนซ้ำชนซ้อนชนหลายทอดชนหลายต่อชนหลายคันแล้วก็ไปชนคนด้วยโอ้โหมันเกิดอะไรขึ้นกับอุบัติเหตุครั้งนี้นะครับ
โดยอุบัติเหตุชนระเนระนาดครั้งนี้เกิดขึ้นที่จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยสามารถจับภาพนาทีระทึกไว้ได้
ขณะที่รถบรรทุกพ่วง สิบแปด ล้อยักษ์ใหญ่คันนี้นะฮะพุ่งชนเข้ากับรถกระบะก่อนที่จะเสียหลักชนรถจักรยานยนต์พ่วงข้างทางที่จอดขายกับข้าวและรถตู้ที่จอดอยู่หน้าบ้านจนได้รับความเสียหายทั้งหมด
คุณผู้ชมนับไม่ถูกแล้วใช่ไหมฮะว่าเกิดเหตุการณ์เนี่ยชนกันกี่คันกันแน่นะครับโดยอุบัติเหตุครั้งนี้เกิดขึ้นบริเวณหน้าร้านอู่ช่างจี๊ดถนนสายสามศูนย์สี่ฉะเชิงเทราสุวินทวงศ์นะครับพื้นที่หมู่สามตำบลวังตะเคียนอำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ คนเห็นเหตุการณ์เล่าให้ฟังบอกว่าเห็นรถบรรทุกพ่วงสิบแปดล้อเนี่ย เสียหลักแล้วก็มาพุ่งชนท้ายรถกระบะโตโยต้าวีโก้ที่กำลังชะลอรถเพื่อจะเลี้ยวเข้าปั๊มน้ำมันปตท.

เหตุการณ์เหตุการณ์นี้มีคนเสียชีวิตนะครับคุณผู้ชมจะได้ดูคลิประทึกกันเป็นวินาทีชีวิตจริงๆที่รถกระบะคันหนึ่งขับมาแล้วก็เสียหลักทีนี้ครับก็พุ่งชนรถจักรยานยนต์สองคัน
นี่ครับคุณผู้ชมฮะภาพข่าวจากเพจเฮียขับรถนะฮะลงคลิปจากกล้องวงจรปิด
พลิกอัพหักหลบรถจนเสียหลัก
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่หน้าปากซอยปรีดีพนมยงค์สิบ
ก็จากคลิปจะเห็นรถกระบะคันดังกล่าวขับมาด้วยความเร็วแล้วฮะ
แล้วอยู่รถหกล้อที่จอดอยู่ข้างทางเนี่ย

ทำให้รถกระบะตกใจครับ
แล้วก็หักหลบจนเสียหลัก
กวาดเอารถจักรยานยนต์ฝั่งนี้ไปนะฮะ

ก็คือรถของวินมอเตอร์ไซค์ที่มีผู้โดยสารเป็นผู้หญิง

ก็คือรถของพนักงานขับรถแกรปฟู้ดนะครับ
แล้วรถกระบะนั้นก็ยังไม่สิ้นฤทธิ์นะครับ
พุ่งขึ้นขอบฟุตปาดจนเกิดประกายเพลิงดังที่เห็นในภาพนี้ครับ
เหตุการณ์นี้อย่างที่บอกไปว่ามีคนเสียชีวิตก็คือคนขับรถจักรยานยนต์รับจ้าง
แล้วก็ผู้โดยสารที่นั่งมาด้วยและพนักงานขับกราฟฟู้ด
คนขับรถกระบะเนี่ยก็คือนายรักชาติจิตมโนวันอายุสามสิบสี่ปี
ได้รับบาดเจ็บเพียงเล็กน้อยเจ้าหน้าที่ก็ควบคุมตัวแล้วครับแล้วก็ตั้งข้อหาขับรถโดยประมาท
เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายและก็ทำให้เสียทรัพย์
มาดูอีกหนึ่งคลิปนะฮะคลิปนี้ผมเอามาจากเพจควายหลุดถนน
จริงชอบชื่อของเพจนี้นะครับเพราะว่าเขาจะเอาคลิปอุบัติเหตุ
ที่เกิดจากคนขับเนี่ยโอ้โหทั้งประมาทแล้วก็ทั้งไม่ระวังด้วย
ทีนี้ครับให้เห็นรถกระบะคันหนึ่งแต่งซิ่งแล้วก็มาซิ่งจริง
อยู่คิดจะกลับรถก็กลับจนเป็นเหตุการณ์แบบนี้นะครับ
นี่แหละครับภาพจากเพจควายหลุดถนนนะฮะได้ลงคลิปจากกล้องหน้ารถคันหนึ่งนะครับ
เห็นรถกระบะแต่งซิ่งคันนี้กำลังจะยูเทิร์นแม่แต่ไม่รู้จะรีบไปไหน
พุ่งออกมาจนชนรถหกล้อที่เขาวิ่งมาทางตรงปกตินะครับ
งานนี้บอกได้เลยว่าซิ่งเองซ่อมเองเจ็บเองล่ะครับ
ก็โอ้โหคนเข้ามาแสดงความคิดความเห็นคอมเมนต์เต็มไปหมดเลยนะครับ
ก็บอกว่าทำเซียนเหมือนเรียนมาแต่สุดท้ายก็ไปจบที่อุบัติเหตุนะครับ
ทีนี้ฮะก็อยากจะฝากไว้นะฮะรอได้ก็รอกันหน่อยใจเย็นกันหน่อยนะฮะ
เพราะคันนี้โอ้โหไม่รู้จะรีบกลับรถไปไหนแล้วอยู่ก็ไปพุ่งชนรถคันอื่นเองนะครับ
อีกเหตุการณ์หนึ่งชนเต็มเหมือนกันปรากฏว่ามีรถจักรยานยนต์คันหนึ่งโผล่พรวดเข้ามา
เพื่อที่จะกลับรถที่เกาะกลางเรียกว่าเป็นการลักไก่นั่นแหละฮะทำผิดกฎหมายแบบนี้
ก็เลยโดนรถชนนะครับ
โอ้โหนี่แหละฮะชนเต็มเลยนะครับแต่ยังโชคดีนะฮะที่รถที่ติดกล้องหน้ารถคันนี้เขาขับมาช้านะครับ
มันเกิดเหตุการณ์อะไรกันแน่คือจุดเริ่มต้นคือรถจักรยานยนต์คันนี้นะฮะที่ผู้ชายที่ใส่เสื้อสีเหลืองเนี่ยขับมา
จะลักไก่ขับมาขึ้นเกาะกลางเพื่อจะข้ามถนนไปอีกฝั่งหนึ่งทีนี้ครับรถเก๋งคันข้างหน้าเนี่ยเขาก็หักหลบทัน
แต่รถที่ติดกล้องหน้ารถเนี่ยปรากฏว่าขับตามมาอย่างกระชั้นชิดหักหลบไม่ทันเลยครับก็ต้องชนรถจักรยานยนต์ไปเต็มๆแล้วครับ
แล้วก็อย่างที่บอกว่ายังโชคดีที่รถคันนี้เขาขับช้าคนขับรถจักรยานยนต์เลยไม่เป็นอะไรมากนะครับ
มีชาวเน็ตเขาบอกมาแบบนี้เขารายงานกันมาเยอะเลยบอกว่านี่คือจุดก่อนถึงหน้าฟาร์มจระเข้
รถจักรยานยนต์ที่มักง่ายนะครับมักจะลักไก่เพื่อที่จะกลับรถหรือว่ายูเทิร์นทั้ง
ทั้งที่จุดยูเทิร์นจริงๆเนี่ยโอ้โหตรงไปอีกนิดเดียวนะฮะห่างจากจุดอุบัติเหตุนี้ประมาณแค่ห้าร้อยเมตรเท่านั้นเองนะครับ
แล้วสังเกตดูนะครับว่าที่เกาะกลางถนนก็จะมีรถจักรยานยนต์อีกคันเนี่ยแหม่พร้อมจะกลับรถตรงนั้นเหมือนกัน
ลักไก่มาเหมือนกันมันก็เลยเกิดเป็นอุบัติเหตุเป็นประจำณจุดนี้นะครับก็อยากให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยเข้าไปตรวจสอบดูแลกันด้วยนะครับ
โอ้ให้คุณผู้ชมดูคลิปเหตุการณ์บนท้องถนนมาเยอะแล้วนะครับคราวนี้เรามาดูเรื่องของชาวนากันบ้าง
ชาวนาได้รับความเดือดร้อนจากฝนที่มันตกลงมาหนักต่อเนื่องเมื่อช่วงก่อนหน้านี้นะครับและทีนี้น้ำก็ท่วมในพื้นที่นาชาวนาจำเป็นต้องเกี่ยวข้าวครับ
ก็เลยต้องนี่ครับนั่งกระมังลอยน้ำแล้วก็ไปเกี่ยวข้าวครับ
วิธีเกี่ยวข้าว เบิ่งวิธีเกี่ยวข้าวเขา
เขาเกี่ยวข้าวกันแบบนี้ล่ะซุมื้อนี้
นี่ฮะชาวนาโนนแดงนะครับขึ้นกระมังลอยน้ำเกี่ยวข้าวกันเลยหลังน้ำยังท่วมในพื้นที่นาเขาอยู่นะครับ
นานนับเดือนแล้วที่น้ำท่วมแบบนี้ชาวนาบอกรอไม่ไหวจริงต้องไปเกี่ยวข้าวเพื่อจะเก็บไว้ทำพันธุ์ปีหน้านะครับ
ของพี่น้องเกษตรกรชาวนาในพื้นที่อำเภอโนนแดงจังหวัดนครราชศรีมาแล้วครับ
ถึงขนาดต้องใช้กระมังลอยน้ำแล้วก็ลงไปเกี่ยวข้าวหลังจากที่มีน้ำท่วมขังในพื้นที่นา
จนทำให้ต้นข้าวได้รับความเสียหายนะครับเพราะปีนี้ในพื้นที่จังหวัดนครราชศรีมาเนี่ย
เกิดน้ำท่วมพื้นที่ทางการเกษตรเป็นวงกว้างแล้วครับทำให้ชาวนาไม่ได้ผลผลิตมากเท่าที่ควร
จึงทำให้เมล็ดพันธุ์ข้าวเหลือน้อยแล้วก็ไม่เพียงพอกับความต้องการนะครับ
ชาวนาจึงต้องพึ่งพาตัวเองครับเก็บเมล็ดพันธุ์ข้าวเท่าที่จะพอเก็บได้แล้วฮะ
ถึงแม้น้ำจะท่วมก็ต้องลุยเข้าไปลุยเข้าไปเกี่ยวข้าวเก็บเอาไว้ก่อนนะครับ
เอาได้เห็นเรื่องของวิถีชีวิตดังนั้นผมพาไปเที่ยวชมวิถีชีวิตชุมชนกันบ้าง
และไปหาของอร่อยๆกินนี่ตามผมมาเลยว่าผมจะพาคุณผู้ชมไปที่ไหนและไปกินอะไรนะครับ
นี่ฮะแวะพาคุณผู้ชมไปชิมกะหล่ำปีห่อไข่ที่บ้านวังส้มซ่าที่ตำบลท่าโพอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกกันนะครับ
เมนูนี้เป็นการต่อยอดสวนผักกะหล่ำปลีปลอดสารเคมีบนพื้นที่ราบ
ประสบความสำเร็จเป็นแห่งแรกของจังหวัดพิศนุโลก
โดยคุณวรรณญาหอมทูบอายุสามสิบสองปี
ซึ่งเป็นผู้ประสานงานชุมชนบ้านวังส้มซ่าก็เล่าให้ฟังนะครับ
บอกว่าศูนย์เรียนรู้บ้านวังส้มซ่าถือว่าประสบความสำเร็จ
ในการเปิดเป็นศูนย์เรียนรู้พื้นถิ่นเอาละครับคุณผู้ชม
ได้เวลาที่จะชิมกันแล้วนะฮะกะหล่ำปีห่อไข่หรือกะหล่ำปีไข่ตุ๋นเป็นยังไงนะฮะ
คือเป็นเมนูอาหารพื้นถิ่นครับโดยต้องคัดกะหล่ำปลีหัวขนาดครึ่งกิโล
มาคว้านด้วยมีดแกะสลักให้เป็นสี่เหลี่ยมตรงกลางนะครับสำหรับที่จะเทไข่ใส่เข้าไปนะฮะ
จากนั้นก็นำไปใส่ซึ้งนึ่งสักประมาณสามสิบนาที
สุกดีแล้วก็นำออกมาจากซึ้งโรยต้นหอมที่หั่นไว้ซะหน่อย
ให้มีสีสันที่สวยงามนะครับก่อนจะตัดเป็นชิ้นทานกับข้าวสวยร้อน
โอ้โหได้รสชาติของไข่ตุ๋นแล้วก็ได้รสชาติความหอม
และความหวานของกะหล่ำปลีที่ปลูกกันในพื้นที่ชุมชนนะครับ
ใครสนใจสามารถติดต่อไปได้ทางเฟซบุ๊คที่ขึ้นหน้าจอนี้
โอ้โหเที่ยวชมวิถีชุมชนได้กินอาหารท้องถิ่นอร่อยจริงครับ
เหมือนอาหารอีกเมนูหนึ่งเป็นอาหารท้องถิ่นถิ่นใต้ของเรา
ทุกคนรู้จักนั่นก็คือข้าวยำข้าวยำเนี่ยโอ้โหหลากสีสัน
แล้วก็อร่อยด้วยแต่คราวนี้เขาดัดแปลงข้าวยำให้เป็นซูชิ
คุณผู้ชมคงงว่าทำข้าวยำเป็นซูชิได้ยังไงนะครับ
นี่ฮะจริงข้าวยำเป็นอาหารท้องถิ่นของภาคใต้
โดยคุณป้าสำลีสัมพันธ์รัฐอายุ ห้าสิบเจ็ด ปีนะซึ่งมีอาชีพเป็นคุณครูนะครับ
ไอเดียนำข้าวยำปักใต้ที่ประกอบด้วยสมุนไพรมากกว่าสิบชนิด
เอามาดัดแปลงครับให้อยู่ในรูปของซูชิม้วนแบบนี้
โดยข้าวยำซูชินะครับก็ต้องประกอบด้วยข้าวหอมญี่ปุ่น
แล้วก็สมุนไพรไทยเหมือนเดิมนี่แหละฮะมากกว่าสิบชนิดเช่นข่าตะไคร้ถั่วพู
โดยสมุนไพรสามารถนำมาสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันได้แต่ต้องไม่ต่ำกว่า สิบสอง ชนิดนะครับ
เพื่อให้ได้สรรพคุณทางยาที่หลากหลายและที่สำคัญคือผักสมุนไพรเกือบทุกชนิด
ปลูกเองในสวนครับเพื่อให้มั่นใจว่าปลอดภัยจากสารเคมีและสดใหม่แบบวันต่อวันนะครับ
นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะเป็นหนึ่งไอเดียที่ผุดขึ้นในช่วงวิกฤตแบบนี้
สำหรับคนที่สนใจนะครับก็สามารถสั่งได้ตามรายละเอียดที่ขึ้นหน้าจอเลย
พอมาส่งแล้วก็ลองชิมกันดูนะครับโอ้โหทั้งแปลกตาทั้งอร่อย
แต่ยังได้รสชาติของข้าวยำปักใต้แบบเดิมเลยนะครับ
จากข้าวยำปักใต้ที่ดัดแปลงเป็นซูชิแล้วคราวนี้ยังอยู่ที่ภาคใต้กันอยู่นะครับ
มาดูข้าวหลามใต้กันบ้างข้าวหลามใต้หลากสีหลากสีแบบนี้
เห็นสีสวยแต่จริงแล้วเขาผสมธัญพืชได้คุณค่าทางอาหารนะครับ
นี่ครับหลังจากประสบภาวะโควิดทำให้แหล่งท่องเที่ยวหลายแห่งต้องปิดตัวลงนะครับ
ชาวบ้านที่เคยมีรายได้จากการค้าขายจากเรื่องของการท่องเที่ยว
ก็ต้องปรับตัวเพื่อความอยู่รอดเหมือนกัน
โดยมีคนหนึ่งก็คือคุณสุรสิทธิ์เปลี่ยนอาชีพเหมือนกันครับ
จากที่เคยเป็นไกด์นำทางนักท่องเที่ยวทีนี้ไม่มีนักท่องเที่ยวเข้ามา
ก็เลยหันมาทำข้าวเหนียวหลามจำหน่ายเลยฮะ
โดยข้าวเหนียวหลามถือเป็นภูมิปัญญาของชาวบ้าน
ที่ตำบลวังประจันทร์อำเภอควนโดนจังหวัดสตูนนะครับ
โดยข้าวเหนียวหลามจะแตกต่างจากข้าวเหนียวหลามทางภาคกลาง
แต่ข้าวหลามภูมิปัญญาท้องถิ่นใต้จะใช้ไม้ไผ่โป๊ะ
ก็คือไม้ไผ่กลางอ่อนกลางแก่นี่แหละครับ
แล้วก็จะมีใบตองอ่อนม้วนวางด้านในในกระบอกไม้ไผ่อีกทีหนึ่ง
แต่ทีนี้ครับพี่สุรสิทธิ์มาปรับสูตรครับ
โดยการเพิ่มสีสันให้มีความหลากหลายและก็น่ารับประทาน
แต่ที่สำคัญนั่นก็คือได้คุณค่าทางอาหารนะครับ
โดยใช้สีธรรมชาติเช่นสีเหลืองมาจากฟักทองฮะ

นอกจากนี้นะครับพี่สุรสิทธิ์ยังเติมธัญพืช
ถั่วดำลูกเดยแล้วก็มะพร้าวอ่อนผสมเข้าไปด้วย
โอ้โหเพิ่มรสชาติความกรุบกรอบในการทานนะฮะ
สำหรับวิธีทำข้าวเหนียวหลามห้าสีนะครับ
ขั้นตอนก็คือจะล้างข้าวเหนียวให้สะอาดครับ
ขันกะทิโดยจะใช้เฉพาะหัวกะทิเท่านั้นครับ
แล้วก็ใช้น้ำมะพร้าวน้ำหอมแทนน้ำเพิ่มความหอมเข้าไปนะครับ
จากนั้นนำไปเผาด้วยไฟกลางนะฮะจนกะทินั้นเดือดนะครับ
จะไม่ปิดกระบอกเหมือนข้าวเหนียวหลามทางภาคกลางครับ
แต่ก็ต้องหมั่นพลิกกระบอกข้าวหลามไปมานะครับ
เพื่อให้สุกข้างในแล้วก็แห้งทั่วทั้งกระบอกเลย
เมื่อสุกแล้วก็จะผ่าไม้ไผ่ออก
ข้าวเหนียวหลามก็จะถูกห่อด้วยใบตองสวยสะอาดแล้วก็น่ากินแบบนี้แหละครับ
โอ้โหนี่ก็บอกถึงเส้นทางทำกินเส้นทางอาชีพให้คุณผู้ชมได้รู้กันแล้วนะครับ

คุณผู้ชมฮะไปเป่านกหวีดเรียกเหยียวแดงกันหน่อย
เหี่ยวแดงมาเต็มไปหมดเลยนี่คือความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติ
สักครู่กลับมาเที่ยวกันนะครับ
กลับมาติดตามรายการเล่าสู่กันฟังกันต่อนะครับ
ยังมีเรื่องเล่าเล่าให้คุณผู้ชมฟังกันเยอะเลย

แม่จะพาไปเที่ยวทั้งทีต้องเสริมสวยก่อนนะครับ
คุณผู้ชมฮะดูเล็บดูมือหน่อยนะครับ

พาไปดูการทำเล็บควายกันบ้างนะฮะ
คุณผู้ชมฮะผมพาคุณผู้ชมไปที่
ร้านควายนาคาเฟ่หนึ่งบางปูแอนอุทัยธานี
ตั้งอยู่ในพื้นที่หมู่เก้าตำบลบ่อยางอำเภอสว่างอารมณ์จังหวัดอุทัยธานีนะครับ

บอกว่าการจะเลี้ยงควายนั้นนอกจากจะต้องดูแลธนุถนอมเขาเป็นอย่างดีแล้ว
จะต้องทำเล็บให้ควายด้วยนะครับ
โดยวันนี้นะครับเป็นคิวทำเล็บของโยชิเขาครับ
โยชิเป็นควายเผือกเพศผู้
ซึ่งผ่านการประกวดมาไม่รู้กี่สนามแล้วล่ะฮะ
แล้วก็ถึงคิวของเจ้าทองคำด้วย

น้ำหนักเนี่ยประมาณหนึ่งตันกว่านะครับ

ก็มีการทำเล็บให้ควายมานานแล้วล่ะฮะ
โดยใช้สิวตอกลงไปเพื่อเป็นการตกแต่งนะครับ
ตกแต่งแบบนี้เพื่อที่จะให้ควายเนี่ย
เดินได้ดีขึ้นและยังเป็นการผ่อนคลายให้กับควายเขาอีกด้วยนะครับ
ซึ่งการทำเล็บหรือว่าแต่งกีบเท้าให้กับควายนั้นนะครับ
ก็ต้องใช้เวลาค่อนข้างนานฮะ
ค่อยขัดค่อยถูไป
แต่ควายก็จะไม่รู้สึกเจ็บอะไรนะครับ
แล้วก็เมื่อกีบเท้าของควายไม่ชนกัน
ควายตัวนั้นก็จะเดินได้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้น
เท้าควายก็จะไม่เจ็บนะครับ
เอาคุณผู้ชมฮะเราพาเที่ยวกันต่อนะครับ
นี่ไปเป่านกหวีดแล้วก็เรียกฝูงเหยี่ยวแดงกัน
คุณผู้ชมจะได้ตื่นตาตื่นใจเพราะเหยียวแดงเนี่ย

นี่เป็นความอุดมสมบูรณ์ของป่าชายเลน
เป็นที่ไหนนั้นเดี๋ยวผมพาคุณผู้ชมไปนะครับ
ไปที่ร้านอาหารทิวทาราบ้านปากคลองน้ำเชี่ยว

นี่ถือว่าเป็นอีกแห่งหนึ่งที่นักท่องเที่ยวเนี่ย
เดินทางมาเช็คอินในช่วงวันหยุดนะครับ
ที่นี่เขามีบริการอาหารทะเลแล้วก็ห้องพัก
เปิดให้บริการมากว่า แปด ปีแล้วนะครับ
โดยนักท่องเที่ยวที่มารับประทานอาหารยามเย็น

มองขึ้นไปบนท้องฟ้า

ยังตื่นตาตื่นใจกับฝูงนกเหยียวแดงกว่าพันตัว
ที่บินโฉบไปเฉียวมาตามลำคลองด้วยนะครับ
และสิ่งที่น่าตื่นตาตื่นใจยิ่งไปกว่านั้นนะครับ
เพราะว่าทางร้านมีบริการล่องเรือชมฝูงเหยียวแดงด้วยนะครับ
โดยเมื่อนักท่องเที่ยวล่องเรือไปแล้วนะครับ
พนักงานของร้านซึ่งเตรียมอาหารของเหยียวแดงลงเรือไปด้วย
จากนั้นครับเป่านกหวีดเป็นสัญญาณเรียกฝูงเหยียวแดง
ก็จะลงมาโฉบใกล้กับเรือ
ทีนี้พนักงานของร้านก็จะตักเศษอาหารที่เตรียมมา
สาดลงไปในน้ำให้ฝูงเหยียวแดงลงมาโฉบกินตามผิวน้ำ
คุณผู้ชมฮะจังหวะนี้แหละครับเป็นจังหวะที่นักท่องเที่ยวเนี่ย
ต้องหยิบมือถือขึ้นมาถ่ายรูปเก็บไว้เป็นที่ระลึกนะครับ
โดยจะใช้เวลาตั้งแต่ห้าโมงเย็นถึงหกโมงเย็น
ในการให้อาหารฝูงเหยียวแดงแบบนี้
และนี่แหละครับคุณผู้ชมฮะก็อยากจะเชิญเที่ยวเลยนะครับ
ไปที่จังหวัดตราดกันนะครับไปที่ร้านอาหารแห่งนี้
ได้ไปสัมผัสเรื่องราวของธรรมชาติที่มหัศจรรย์แบบนี้แหละครับ
เอาเที่ยวป่าชายเลนไปชมฝูงเหยียวแดงกันแล้ว
เราลงใต้กันบ้างนะครับไปดูปลาโลมากันบ้าง
แต่ทีนี้ต้องช่วยน้องเขาหน่อยนะครับ
เพราะน้องเขาติดอวนของชาวประมงครับ
นี่ครับคุณผู้ชมครับไปดูเหตุการณ์ประทับใจกันหน่อยนะครับ
เกิดขึ้นกลางอ่าวขนอมอำเภอขนอมจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ
ซึ่งมีผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งได้โพสต์ภาพ
ขณะที่มีเด็กชายที่เป็นไตเรือท่องเที่ยวชมโลมาในอ่าวขนอมเนี่ย
กระโดดน้ำลงไปเลยครับไปช่วยเหลือลูกโลมากลางทะเล
เหตุการณ์เกิดขึ้นบริเวณหน้าอ่าวตะเล็ดอำเภอขนอม
น้องตะได้ขับเรือมณีชมโลมา
แล้วบังเอิญเห็นแม่โลมากระโดดไปมาอยู่ในน้ำ
น้องตะก็เลยขับเรือเข้าไปดูใกล้
เอ้าไปพบว่าลูกโลมากำลังติดอวนลอยอยู่
ทีนี้คนก็ตีความไปแล้วครับบอกว่าที่แม่โลมากระโดดน้ำไปมาแบบแปลกนี้
ก็คงเป็นการส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือ
อยากให้มนุษย์เข้าไปช่วยเหลือลูกของเขาเองนะครับ
จากการพูดคุยกับน้องตะนะฮะน้องตะก็เล่าให้เราฟังบอกว่า
ที่เข้าไปช่วยเนี่ยก็ยอมรับว่าตอนนั้นเนี่ย
คือต้องการที่จะช่วยให้โลมาเขามีชีวิตรอดให้ได้
คือโลมาอยู่คู่กับชาวขนอมมานาน
แล้วก็อยากให้อยู่แบบนี้ตลอดไปนะครับ
จะได้มีนักท่องเที่ยวมาเยี่ยมชมในพื้นที่ตลอด
แล้วก็ที่สำคัญถือว่าเป็นการท่องเที่ยวแบบอนุรักษ์ด้วยนะครับ
โอ้โหได้เห็นความมหัศจรรย์ของธรรมชาติในท้องทะเลไปแล้วนะครับ
และปิดท้ายวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปดูความมหัศจรรย์
ที่อ่าวมายาจังหวัดกระบี่
คุณผู้ชมฮะมีการสำรวจพบฉลามครีบดำ
ฉลามหูดำร้อยกว่าตัว
ว่ายเวียนวนอยู่ในอ่าวมายา

แต่เขามีการปิดเพื่อฟื้นฟูระบบนิเวศ
ปิดมาตั้งแต่มิถุนายนปีหกหนึ่ง
จนกระทั่งจะเปิดต้นเดือนมกราคมปีหน้านี้แล้วนะครับ
แต่ทีนี้ความอุดมสมบูรณ์มันกลับคืนมา
สวยงามขนาดไหนให้ไปดูเป็นภาพปิดท้ายกันนะครับ

เล่าสู่กันฟังครับสวัสดีครับ
สู่กันฝัน